ไปดูเรื่องเรื่องหนึ่งคุณผู้ชม
เห็นบอกว่าเรื่องของพศช่วงนี้กำลังดัง
พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เหรอ
ไม่ใช่พศแบบนั้นคุณชิสาเขียตาให้ดี
เดี๋ยว พศที่หมายถึง

คุณจะมาแกล้งไม่รู้คุณตัวรู้เลย
พระสงฆ์ที่เขามาไลฟ์สดโอ้โหพระมหาภัยวันไง

พศพศจริงแล้วมันย่อมาจากอะไร
หรือจริงแล้วเขาใช้ในการเรียกสื่อถึงอะไรกันแน่
แล้วมีศัพท์รุ่น
เยาวรุ่นที่เขาฮิตกันมีอะไรกันบ้าง
ติดตามกันเลยกับคุณชนะอยากเล่า
ที่มาเล่าสู่กันฟังไม่อยากให้คุณผู้ชมตกเทรนด์
ไม่ว่าคุณจะอยู่ในรุ่นไหนอะไรยังไง
บางคนบอกว่าเอ้ยดิฉันผ่านเยาวรุ่นมานานแล้ว
คุณก็รู้ได้เอ้าปรากฏการณ์ครับ
ไลฟ์สดเฟซบุ๊คของพระมหาภัยวัน

โอ้โหโด่งดังมากน้องใบตอง

คือตอนที่ไลฟ์ตอนนั้นเมื่อไม่กี่วันก่อนนะ

คนชมเป็นแสนประมาณสักสองแสนค่ะ

แล้วคนกดไลค์ถูกใจเนี่ยก็ประมาณสักสี่แสน
แต่ผมจะบอกให้ว่าตอนนี้อัปเดตยอดกันเลย

ล่าสุดที่พระมหาภัยวันโพสต์อะค่ะ
คนกดถูกใจเพจของท่านสองล้านคน
นี่ไงสองล้านคนแล้วคนที่ดูประจำเลย

น้องใบตองครับติดงอมแงมแล้วครับตอนนี้
มันเกิดคำศัพท์คำหนึ่งที่ค่อนข้างจะน่าสนใจ
เพราะการที่พระสงฆ์มาไลฟ์สดมักจะพูดว่าพศพศ

คำถามคือพศมันย่อมาจากอะไร
แล้วแต่ลักษณะนามแล้วแต่การเอาไปใช้

คือปกติบอกก่อนพอสอวัยรุ่นสาวเขาจะเรียกเพื่อน
เพื่อนสาวหรือว่าพี่สาวว่าพศ

พวกสูเลยเรียกคนที่มีอายุเท่ากันรุ่นราวคราวเดียวกัน

บางคนบอกพศก็ใช้อันนี้ได้เหมือนกันนะ

ผมว่าทุกคนรู้จักพศแล้ว
ไปดูเรื่องของคำศัพท์
วลีเด็ดที่ท่านทั้งสองเนี่ยนะฮะ
หรือว่าพระมหาภัยวันท่านไลฟ์เดียวเนี่ย
ท่านจะพูดท่านจะมีคำศัพท์ต่างที่น่าสนใจ
มีอะไรบ้าง สภาพนี่คือหมายถึง ก็อย่างเงี้ยสภาพ สภาพ ใช่ไหม อันนี้คือยกตัวอย่างเหรอ เอออันนี้ตัวอย่างของการใช้

นี่คุณจดเอาไว้เลยคุณถ่ายรูปเอาไว้เลย
วลีเด็ดโดนใจวัยรุ่น
นี่คุณคำนี้กำลังได้ยินมากขึ้นเลย คำแรกคำแรก

ตัสแปลว่าแบบเจ๋งมาก

เอางี้คำพวกนี้ผมพอจะเข้าใจอยู่ใดคืออะจริงก็คือ
ไหว้สารนามัศกาลสู่ขิตอันนี้ผมรู้แล้วสู่สุขติ
ใช่ สภาพก็อย่างที่บอกแต่คำว่าจึ้ง จึ้งคือแบบเฮ้ย
มันจึ้งอะมันดีมันปังมันอลังมันจึ้งปะล่ะ
คือมันเหมือนโดนใจมากมันแบบโดนประทับจิตประทับใจ
มันดีสุดยอดคุณรู้ใช้ความรู้สึกแบบนั้นคุณขาดคำว่าอะไรไป
ว่า อรุมเจาะ อรุมเจาะ เอ้ย ช่วยอธิบายค่ะอรุมเจาะ
หมายความว่าเหมือนคนแบบยิ้มแบบมีเลสไนยิ้มแบบกรุ้มกริ่ม
ยิ้มแบบ อารมณ์เจาะ เดี๋ยว เออมันก็เป็นการสร้างสรรค์คำใหม่ใหม่
ออกมาได้มากมายคือมันไม่ได้เป็นคำทางการนะ
ก็ต้องบอกก่อนว่ามันเหมือนแบบวัยรุ่นคุยกันบางที
เผื่อคุณผู้ชมฟังแล้วไม่เข้าใจว่าเราพูดอะไรไง
ตัส เรื่อง จึ้งเลยอะ นี้มันจึ้งจริง ก็ถือว่ามันเป็นวิวัฒนาการของภาษาตามยุคตามสมัย
ยังไงก็ใช้ให้เหมาะสมกับกาลเทศะละกันนะคะคุณผู้ชม